วันนี้ที่จะมีการประชุมสภาสมัยวิสามันแบบคือไม่ให้มีการลงคะแนนเนี่ยนะคะ
ไม่ลงคะแนนแปลว่าไม่ได้มีผลผูกพันกับรัฐบาลว่ารัฐบาลต้องทำตาม
จากที่มีการหาทางออกกันระหว่างสสกับสวเนี่ยนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูฝ่ายรัฐบาลในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ส่งตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยนะคะ หนึ่งในห้าคนก็คือคุณเอ๋ปารินาไกรคุปสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ครับ
เมื่อวานนี้มีการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะคะแล้วประเด็นที่มีการอภิปรายเดี๋ยวเราว่ากัน
เขามีการท้าทายนะคะบอกว่าคุณจอมขวัญท้าให้หน่อยได้ไหม
แก่นำฝั่งราศดรหกสามเนี่ยมาออกรายการถามตรงได้ไหมมากี่คนก็ได้
อยากจะพูดคุยด้วยกล้าไหมถามใจดูนะคะพอลักษณะการท้าทายแบบนี้ออกมาเนี่ย
ทีมข่าวของเราทีมงานของเราก็พยายามติดต่อไปนะ
แก่นำของรัศดรหกสามเดี๋ยวได้เรื่องยังไงเดี๋ยวจะบอกคุณเอ๋นะคะ
แต่ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งพักพลังประชารัฐก่อน
วันนี้เป็นวันแรกที่จะมีการเปิดสมัยวิสามันของรัฐสภานะคะ
มีการอภิปรายแบบไม่ลงคะแนนค่ะ ฝั่งพรรคพลังประชารัฐเขาเตรียมไว้ห้าคนด้วยกันนะคะ
ห้า คนเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยนะคะของพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ว่าจะเป็นคุณวิรัตรัตนเศษประธานวิบรัฐบาล นายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อ
นายชัยวุฒิธนาคมานุสรสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ
แล้วก็สองตัวจี๊ดค่ะคุณปรินาไกลคุบสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
จะมีคิวในการอภิปรายในวันนี้ด้วยนะคะทีนี้คาดกันว่าคุณเอ๋เนี่ย
แล้วก็คุณศิราเจนจาคะจะได้รับการจัดสรรเวลา
จากวิบของพักให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
โดยมีการเตรียมข้อมูลที่จะมีการอภิปราย
เน้นไปที่เหตุการณ์ที่กลุ่มผู้ชุมนุมคณะรัศดรหกสาม
คุณเอ๋เนี่ยได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะคะ
ประเด็นหลักก็คือตั้งคำถามไปที่กลุ่มผู้ชุมนุมราศดรหกสาม
อยากถามว่า ถ้าอยากชุมนุมทำไมต้องปิดถนนทำอะไรนึกถึงคนอื่นบ้างไหม
คนอื่นเขาต้องทำมาหากินต้องกลับบ้านหรือคิดว่ามาชุมนุมแล้วเท่ใช่ไหม
เขายังมีการท้าทายกลุ่มแกนนำเยาวชนปลดแอบด้วยนะคะบอกว่าเอาแบบนี้ไหม
หลังการประชุมสภานัดนี้เสร็จสิ้นเนี่ยขอฝากไปที่คุณจอมขวัญเหลาเพชร
รายการถามตรงไทยรัฐทีวีช่วยหน่อยได้ไหมเป็นตัวกลางในการเชิญน้องมายเพนกวินอานนท์
หรือใครก็ได้จะมากันกี่คนก็ได้ด่าหน้าเข้ามาเลยร่วมมาให้หมดค่ะ
มาให้หมดนะคะเดี๋ยวเขาจะไปคนเดียวในรายการถามตรงคุณจอมขวัญ
พอได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะก็ทีมงานพยายามติดต่อประสานไปที่แกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะคะ
คุณเอ๋ปารินาท้าแบบนี้กล้าไหมถามใจดูเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเราแจ้งกลับไปนะคะ
ทีนี้วันนี้เราก็ถามต่อนะคะว่ากรณีที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
นัดกันมาที่หน้าอาคารรัฐสภาก็คือกลุ่มรัศดรหกสามเนี่ย
ตอนนี้ตัวเองอยากให้ม็อบเนี่ยหยุดเดินไปหยุดเดินมาด่าคนนู้นคนนี้เสียที
บ้านเมืองวุ่นวายรถติดน่ารำคาญที่สุดคุณเอ๋บอกแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการท้าดวนกับกลุ่มแกนนำเยาวชนปลดแอกค่ะอย่างที่บอกไปค่ะ
ตอนที่คุณเอ๋ท้ามาเนี่ยเราก็ไม่อยากทำให้คุณเอ๋ผิดหวังนะคะ
ขอเคลียร์วันว่างนะ เดี๋ยวคุณมายว่ายังไงเพนกวินว่ายังไงรอฟังข่าวนะคะ
ทีนี้ประเด็นที่เป็นหัวข้อจะมีการอภิปรายในวันนี้ค่ะสามเรื่องหลักก็คือ
หนึ่งเรื่องของความเสี่ยงของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่การชุมนุม
สอง การขวางแล้วก็หยุดขบวนเสด็จในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
สาม การชุมนุมแบบผิดกฎหมายทำลายพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ